อย่างกับรุ่นเล็กคนนี้ค่ะน้องแตงไทยบอกเลยว่าเป็นยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะ
โด่งดังในโซเชียลอยู่เหมือนกันลูกพ่อแจ๊ดแม่แจงนั่นเอง
ล่าสุดเห็นบอกว่าส่งกำลังใจให้น้องกันหน่อยค่ะ
ด้วยความกิจกรรมเยอะคุณค่ะตกชิงช้าปั๊บเขาให้เลยนะฮะ
คือเมื่อวานนี้แม่แจงอัดคลิปขณะที่ลูกสาวตัวน้อยน้องแตงไทยนี่นะคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลกับคุณยาย

คือน้องเนี่ยแอบไปเล่นคนเดียวก็ไม่ได้มีผู้ใหญ่อยู่ใกล้เนาะจังหวะที่ตก

คุณแจงก็โพสต์แคปชั่นเอาไว้แบบนี้เลย
บอกว่าคนสวยของแม่เป็นอะไรกับแขนมากอะลูก

เข้ามาส่งข้อความขอให้น้องหายไวนะคะ
รวมไปถึงลุงป้านาอาในวงการด้วย
เข้ามาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจหลานกันเพียบเลย

พี่บอลเชิญยิ้มแม่อุ้มลักษณะนะคะ
พอหาคุณหมอเสร็จผลปรากฏว่าคุณขา

แต่ด้วยความเป็นลูกสาวพ่อแจ๊ดไงอึดอึดจริง

บอกเลยว่าน้องแตงไทยเนี่ยสู้จริงนะคะ
แล้วเมื่อคืนนี้คุณพ่อแจ๊ดก็อัดคลิปลูกสาวโพสต์เอาไว้ในไอจี
ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่ที่ส่งเข้ามา
หาให้น้องหายไวนั่นเองนะคะ
น้องแตงไทยเป็นเด็กสดใสน่ารักแล้วก็พูดจาฉะฉาน
เวลาคลิปในยูทูปเขานะน่าติดตามนะเล่าได้หลากหลายเรื่องราวเลย
เป็นตัวของตัวเองดีนะคะก็ขอให้หายไวนะคะ